ก็อย่างที่เราเคยคุยกันมานะครับว่าบ้านเราเนี่ยปัญหาหลักอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
ค่ะนะคือเรื่องบางเรื่องก็ไม่ได้บังคับใช้กฎหมายกันอย่างเข้มงวด
อืม แต่เนี่ยเรื่องเนี้ยอันนี้ก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ค่ะ
แล้วมันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ก็เลยเกิดปัญหาขึ้น
จำได้ไหมครับพายุปลาบึกที่เข้าถล่มทางภาคใต้ของไทย
นครศรีธรรมราชนี่โดนหนักนะครับทีนี้มีเหตุการณ์ที่ต้นมงต้นไม้เนี่ย
ล้มทับบ้านเรือนของชาวบ้านถนนหนทางเสาไฟฟ้า อาคารเรียน
จนถึงวันนี้เขายังช่วยกันเคลียร์กันอยู่เลยนะ
ช่วยกันตัดช่วยกันเคลียร์เพื่อจะเคลียร์พื้นที่กลับให้สู่สภาพเดิมนะครับ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่ามีชาวบ้านที่เขาเอาเลื่อยยนต์
ไปตัดต้นไม้ที่ล้มทับอาคารเรียนในโรงเรียนเขาผังกระอ่า
เขาพังไกรในพื้นที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เลื่อยยนต์เนี่ย คนที่จะเอาไปใช้ต้องมีทะเบียน
มันมีเรื่องของบาร์ของเลื่อยยนต์ต้องไม่เกินเท่าไหร่แรงม้าต้องไม่เกินเท่าไหร่
อะไรยังไงแบบนี้นะครับเหมือนกับจะครอบครองปืนอะใช่ไหม
มันต้องขึ้นทะเบียนนะครับพอชาวบ้านเขาเอาเลื่อยยนไปเลื่อยต้นไม้
เพื่อเคลียร์พื้นที่ปรากฏว่าถูกตำรวจสพเขาพังไกร
จังหวัดนครศรีธรรมราชมาจับฮะอืมอ่าข้อหาคือใช้เลื่อยยนต์แบบ
ไม่ขออนุญาตผิดกฎหมายอะไรพวกเนี้ย โอ้โห ชาวบ้านก็โวยสิ
ไม่ใช่แค่โวยเห็นมาสอนเขาจะบุกโรงพักอะใช่เออ
คือเขาช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนต้นไม้มัน ล้มทับมันอะไรอย่างนี้ ใช่
งั้นมันทำงานกันไม่ทันใช่ไหมถ้ารอให้เอารถมาลาก
เอา ขวานเอาอะไรมาตัดมันก็ไม่ไหวต้นมันใหญ่มากนะครับ
คือชาวบ้านไม่พอใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นการถูกจับกลุ่ม
ทั้งๆที่เขาไปช่วยแก้ปัญหาความเสียหายจากพายุปลาบึกที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะบุกแล้วครับนายครับ
จะเอายังไงดีเรื่องนี้มีเจ้าหน้าที่ไปจับชาวบ้าน
จากกรณีแบบนี้ วันนี้พลตำรวจตรีถากูลเนตรพุกนะผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าได้มีคำสั่ง
ย้ายด่วนเลยนะฮะให้พันธุ์ตำรวจโทไพโรธเมืองสุวรรณ
สารวัตรสืบสวนสพเขาพังไกรอำเภอหัวไสมาช่วยราชการงานสืบสวน
ที่สพกปางอำเภอทุ่งสงศ์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง โดยพลโนตรีถากูลบอกว่า ค่ะ
การที่มีคำสั่งให้พันตำรวจโทไพโรธไปช่วยราชการที่อื่นก่อน
ก็เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งกับชาวบ้านป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น
หลังจากได้รับรายงานจากสารวัตรใหญ่สพเขาพังไกร
ถึงความเคลื่อนไหวของประชาชนในพื้นที่ที่กำลังรวมตัวกัน
จะมาชุมนุมประท้วงขับไล่ตำรวจสพเขาพังไกร
โดยเฉพาะตำรวจชุดที่ไปจับกลุ่มชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องการใช้เลื่อยยน
ทำการตัดต้นไม้ที่ล้มทับบ้านเรือนล้มขวางถนนกีดขวางทางสาธารณะ
ล้มทับอาคารเรียน ระหว่างวันที่ห้าถึงแปดมกราคมที่ผ่านมา
คือไปไล่จับเขาหลายวันเลยอะ ผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
แม้ว่าการจับกลุ่มเครื่องยนต์ผิดกฎหมาย ที่เป็นเลื่อยยนต์
จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือถูกต้องเลยไม่ได้
ไม่ได้ปฏิเสธเลยว่าไม่ถูกตามกฎหมายเกี่ยวกับการทำหน้าที่เรื่องนี้
แต่ในห่วงเวลาแบบนี้มันไม่สมควรไม่เหมาะสมในการปฏิบัติ
จึงได้สั่งย้ายด่วนออกจากพื้นที่แล้วก็ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมด
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งฝ่ายของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
กับฝ่ายของชาวบ้านที่ถูกจับกลุ่ม แต่กรณีเช่นนี้
ชาวบ้านเขากำลังเดือดร้อนและต่างมุ่งจะช่วยเหลือกันอยู่
แต่ตำรวจดันเข้าไปตรวจสอบมันไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
ค่ะ จึงต้องลงโทษไปก่อนนะด้วยลักษณะการย้ายออกมาแบบนี้
แล้วตั้งกรรมการสอบสำหรับตำรวจนายนี้สั่งย้ายมาแล้วนะครับ
เพื่อบรรเทาสถานการณ์ความตึงเครียดและความไม่พอใจของประชาชนในพื้นที่
ส่วนผลการสอบสวนจะออกมาอย่างไรก็ต้องรอฟังกันต่อไป
ไม่เหมาะสมในการปฏิบัติไม่ถูกการละเทศะ นี่ท่านบอกอย่างนี้เลย